คุณผู้ชมต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่โรคโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
หลายคนเซกันเป็นแถวเลยนะคะชีวิตมันติดขัดไปซะทุกด้านเลย
บางคนมืดมนต์ถึงขั้นว่าคิดสั้นฆ่าตัวตาย
แต่คุณยายจุกค่ะคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปี
ทานโทษนะคะคุณยายขาพิการด้วย นั่งวิวแชร์แบบนี้ค่ะ
ขายพวงมาลัยดอกไม้สดอยู่ข้างวัดบวรแกขายยึดอาชีพนี้
เกือบสี่สิบปีแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมคุณยาย
ขาท่านถึงพิการถึงเป็นแบบนี้ไม่สามารถเดินได้
เพราะช่วงที่มีวิกฤตการณ์ทางการเมือง
ช่วงปีห้าเจ็ดมีการชุมนุมค่ะคุณยายไปถูกลูกหลง
ถูกเหล็กเนี่ยเสียบที่ขาจนทำให้คุณคุณยายต้องตัดขาในที่สุดแบบนี้ค่ะ
คุณยายบอกไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยนะแต่เอาล่ะ
ก็ยอมรับชะตากรรมของชีวิต สู้ทนค่ะกัดฟัน
ร้อยพวงมาลัยดอกไม้ขายแบบนี้พวงละสักประมาณยี่สิบสามสิบบาท
เลี้ยงชีพหาเลี้ยงชีพนะคะคุณยายจุกเนี่ยจริงชื่อว่า
ชื่อจริงนะคะคุณยายจันทนาอัธจรูน แล้วนักข่าวของเรา
คุณสุดปรีดามหายศไปพูดคุยกับคุณยายจ่อไมค์แบบนี้
คุณยายร้องไห้เลยนะคะคุณยายร้องไห้เพราะอะไรคุณ
จี้ใจดำแกไงถามว่าคุณยายเป็นไงบ้าง
คือคนเราเนี่ยเวลาตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเวลาคนเนี่ยมาถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นไงบ้างเนี่ย
มันมันจี้ใจไงคุณนึกออกไหมคุณยายร้องไห้เลย
บอกว่าต้องกินข้าวทุกวันนี่จังหวะนี้พูดไม่ออกค่ะพูดไม่ออก
คุณยายบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมารายได้ต่อวันเนี่ยขายพวงมาลัยได้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
เพราะตอนนี้ไม่มีใครมาเที่ยวไงวัดบวรก็เงียบเหงาเนี่ยนะคะ
เราก็ถามต่อคุณสุดปรีดาก็ถามต่อ
เอาล่ะคุณยายคุณยายอยากให้ช่วยอะไรไหม
คุณยายจุกอกค่ะกลั้นน้ำตาไม่ไหวนะคะ
ยายบอกไม่ได้อยากได้หรอกเงินบริจาค
อยากใช้หยาดเหงื่อแลกงานและแลกเงิน
คือขอได้ไหมใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณวัดบวรเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเห็นยายช่วยอุดหนุนแกหน่อย
ช่วยซื้อพวงมาลัยดอกไม้สดแบบนี้ค่ะ
วงละยี่สิบบาทส่วนนี้รถเข็นรถเข็นเนี่ยก็เก่าเก่า
คุณดูนะต้องใช้ลวดพันแล้วพันเล่าพันแล้วพันเล่า
เพราะเก่าแล้วอะค่ะแล้วรถคันนี้แหละ
ที่ใช้อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ในการทำมาหากิน
คุณยายนั่งรถคันนี้มาขายพวงมาลัยนะคะ
คุณยายบอกว่าวอนได้ไหมใครเป็นผู้ใจบุญ
ถ้าท่านพอจะมีพอจะมีวิวแชร์
แม้ว่าจะเป็นคันเก่าแล้วไม่ต้องซื้อคันใหม่หรอก
คันเก่าแต่สภาพยังดียายขอเถอะยายขอนะ
ทุกวันนี้คันนี้มันแทบจะพังจะนั่งไม่ได้แล้วอะค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
นำเสนอข่าวของยายจุกไปปรากฏว่า
แฟนข่าวน่ารักมากแฟนข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อมาเลยค่ะ
อยากจะช่วยเหลือคุณยายจุกนะคะมีการมอบรถนี่ค่ะ
มอบรถวิวแชร์คันใหม่ให้กับคุณยายนะคะ
ก็คือขอประกาศชื่อดังคุณอำนาจกล่อมพงศ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เห็นแล้วสงสารคุณยายจุกจับใจมากสงสารแบบจับจิตจับใจ
พอดีว่าที่บ้านเนี่ยมีรถเข็นที่ซื้อไว้ให้คุณแม่
ไว้คันหนึ่งตอนนั้นคุณแม่ลื่นล้มเดินไม่ได้
ก็เลยอยากส่งมอบรถวิวแชร์คันนี้ให้กับคุณยายจุก

เห็นแล้วสะเทือนใจมากครับ
คือแบบเราก็นึกถึงแม่เราอะ

ก็เลยสงสารสงสารมาก
ก็เลยบอกคุณแม่ว่าแม่ให้ให้คุณยายจุกนะ
ให้แกไปใช้แม่เขาก็ยินดีที่จะให้เลยครับ
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงขายของดี

แล้วคุณรู้ไหมหลังจากที่คุณอำนาจเนี่ย

คุณสุดปรีดาค่ะหอบฮิ้วขึ้นรถไปเลยนะคะ
เอาไปให้ยายจุกด้วยความดีอกดีใจนี่ยายยิ้มได้แบบนี้
แล้วยายชูไม้ชูมือจะบอกอะไรรู้ไหมจะบอกว่าหนูจ๋า
ตั้งแต่ออกข่าวไปเนี่ยมีคนมามอบรถเข็นรถวิวแชร์ให้แบบนี้
ตั้งแต่เช้าเลยห้าคันและรวมของที่คุณสุดปรีดาเอามาให้ก็เป็นคันที่หกแล้วนะ
ค่ะ ยายดีใจยิ้มได้แบบนี้ค่ะเพราะรถเข็นเหล่านี้เป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะใช้ทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะเอา
เราก็ดีใจด้วยยายจุกอยากฝากขอบคุณ ฟังเสียงยายจุกหน่อยนะคะยายจ๋าเชิญจ้า
สี่ห้าคันแล้วมั้ง อ่าไม่รู้จะพูดอะไรดีใจ

คนมาก จ้ะขอบคุณมากบอกขอบพระคุณมากนะ เหลือใช้แล้วยายจะไปแจกตามบ้านนอก ไปแจกคนพิการบ้านนอก
ตาไม่เห็นขาเดินไม่ได้ คนที่พิการเดินไม่ได้เยอะ
นี่จะบอกว่าคนละอารมณ์กับตอนแรกที่เราไปสัมภาษณ์เลยนะ ครั้งนี้คุณ ยายยิ้มได้แล้วคุณยายจิตใจดีมาก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เออ ค่ะ
ก็คิดแหละค่ะว่ารถเข็นที่เหลือเนี่ยแหมคนเดียวก็ใช้คันเดียวก็พอใช่ไหม
ยายบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถเข็นที่เหลือไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตามบ้านนอกที่เขาก็ลำบากนะคะ
ยายจุกยังขอบคุณแล้วก็บอกว่าขอให้ผู้ใจบุญสุนทานทุกท่านเนี่ย
แคล้วคลาดปลอดภัยโดยเฉพาะแคล้วคลาดจากโรคโควิด สิบเก้า ขอให้ลมเพลมพัดฟ้าฝนออกไปให้หมด
ดูเป็นข่าวที่ดูและยิ้มได้นะคะยังเห็นน้ำใจของคนในสังคมอยู่
นี่แหละเขาเรียกว่าเราไม่ทิ้งกันของจริง เออค่ะ